ต้องช่วยกันนะ ใช่ไม่ฟังคำเตือนเลย

มรสุมยังคงแรงต่อเนื่องนะครับ
และจากการคาดการณ์แรงไป

นะครับดังนั้นใครที่จะไปทะเลเนี่ยนะครับ

ฝั่งอ่าวไทย คลื่นก็แรงด้วย ครับ ค่ะ

ต้องด้วยเวลาเราใส่เสื้อชูชีพเนี่ยนะครับเวลาเรา หากเกิดอุบัติเหตุจริงๆเนี่ยเสื้อชูชีพเนี่ยถ้าหากใส่แล้วก็ทรงตัวไม่ดีอะ

เพราะเสื้อชูชีพเวลาสมมุติว่าเราตกไปอย่างนี้นะครับ

ดังนั้นเราต้องพยายามพลิกตัว

เสื้อจะกดเราให้จมลงแบบนี้
ดังนั้นใส่ให้ถูกต้อง

ทุกอย่าง ถูกต้องนี่ มีถึง คุณใส่ ข้างล่าง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับให้ล็อกให้เต็มที่

คือบางคนเขาก็ไม่ยอมล็อกตรงสายข้างล่างไง

ไม่งั้นนะเราเห็นบ่อยเสื้อชูชีพเนี่ย
มันจะลอยแล้วคอก็ถดลงไปอย่างนี้นะ
เสื้อมันจะหลุดไง สิ่งสำคัญนะครับ

เสื้อชูชีพประจำเรืออย่าละเลยพรุ่งนี้

แต่ว่าแนะนำช่วงนี้อย่าเพิ่งออก

เรื่องฝนก็เป็นสิ่งที่ต้อง
เฝ้าระวังในระยะนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ถึงแม้ว่าในกรุงเทพวันสองวันที่ผ่านมา

ก็ตกเยอะเช่นเดียวกันเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่า

เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงสภาพ
อากาศกันก่อนนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ย

ที่ทำให้เกิดเรื่องของ

ก่อนหน้านี้เรามีพายุมาเรียได้ขึ้นฝั่ง
แถวบริเวณมณฑลฝูเจียนประเทศจีน

หลังจากนี้จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งหย่อมนะครับ

ทำเป็นแนวร่องฝนบริเวณทางตอนบน
ของประเทศไทยนี่คือสิ่งที่ต้องระวังต่อไป

ขณะนี้เองกลุ่มฝนส่วนใหญ่
มีเรื่องของภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้นะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนบนนี่เป็นแนวร่องฝนนะครับ
ที่ตอนนี้เริ่มแข็งแรงขึ้นนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้พายุมาเรียได้ดูดเอาความชื้น
ดูดเอาฝนส่วนใหญ่จากแนวฝนแนวนี้ไป
จึงทำให้ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
มาจนถึงกลางสัปดาห์ฝนอาจจะไม่ได้ตกเยอะเท่าไหร่นักนะครับ
แต่ว่าตอนนี้พายุมาเรียสลายไปแล้วนะครับ
ตอนนี้แนวร่องฝนตรงนี้แข็งแรงขึ้น

แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวในช่วงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป

ฟิลิปปินส์จะค่อยเคลื่อนเข้ามา
เติมเต็มฝนที่อยู่ในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ก็จะทำให้ฝนนั้นตกหนักเข้าไปอีกนะครับ
อีก สองสาม วันข้างหน้าในบริเวณทางตอนบนประเทศไทย
พื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกแล้วก็อีสานตอนบน
คือพื้นที่ที่อาจจะต้องเตรียมรับมือเป็นพิเศษนะครับ
นี่คือฝนที่มีการกระจายตัวอยู่นะตอนนี้

หลังจากนี้เป็นอย่างไร
นี่คือ สามสิบ นาทีนะครับ

ฝนที่จะมาตกอาจจะไม่ได้ตกเพิ่มจุดไหนเป็นพิเศษนะครับ
แต่ถ้าหากเราคำนวณไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็จะพบว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จุดที่ น่าเป็นห่วงที่สุด
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
สังเกตว่ามีทั้งสีส้มสีแดงสีเหลืองสีเขียวปรากฏอยู่
นั่นก็หมายความว่าฝนตกสะสมเยอะเลยทีเดียว
นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ภาคตะวันออก
ภาคเหนือฝั่งตะวันออกฝั่งที่ติดกับลาวนะครับ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของอีสาน
คือจุดที่ต้องระวังฝนในวันนี้นะครับ
ส่วนนี่ครับเป็นสถานการณ์คลื่น
จะพบว่าคลื่นที่มีลักษณะสีม่วงเนี่ยนะครับ
ยังคงประชิดติดแนวชายฝั่งบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
ตอนบนต่อเนื่องไปจนถึงตอนกลางนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยคลื่น
จะสังเกตว่ามีลักษณะเป็นสีม่วงปรากฏอยู่ด้วยนะครับ

คลื่นบริเวณจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด

ใครที่จะออกเดินเรือคลื่นมีความสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร

ส่วนฝั่งอันดามัน สองถึงสี่ เมตรเลยทีเดียว
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
ส่วนนี่ครับเป็นคาดการณ์ปริมาณน้ำฝน

แสดงว่าในการตกของฝนเนี่ยนะครับ
ช่วงบ่ายจะเป็นช่วงที่ฝนเทลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ
โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงประมาณหลังห้าโมงเป็นต้นไปเนี่ย
รสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเป็นช่วงเวลาที่มรสุมแรงที่สุดนะครับ
ใครที่จะทำกิจกรรมต่างช่วงนี้เป็นช่วงที่
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ

ช่วงนี้สภาพอากาศแปรปวนนะครับมีปรากฏการณ์ทางท้องฟ้าเกิดขึ้นหลายพื้นที่

เป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายไปบนก้อนเมฆเขาถ่ายคุยกับเพื่อนบ้านเขา

มีคนเดินจากด้านซ้ายไปด้านขวาตรงสว่าง

อันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่มีการแชร์กันใน YouTube

คนโพสต์คลิปก็บอกเฮ้ยใครมีเปเปอร์เรื่องนี้
ใช่เดินเหมือนก้อนเมฆ อ่า เออ เอ๊ะแปลกนะครับ
นี่ประเทศไทยป่ะครับ ไม่ใช่ของประเทศไทยครับ
ผมเห็นแต่ทุ่งย่าต้นไม้เมฆดำและ ขาว เดี๋ยวลอง กลับไปที่บ้าน
สกุลอยู่ทีมเดียวกันกับดิฉันแต่พี่ทิเป้นี่น่าจะอยู่ทีมเดียวกับพี่ปา
ผมเป็นคนมองไกลครับสายตายาวมากเลย
แสดงว่าสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับพลังงานบางอย่างได้
แล้วยังไงฮะคลิปนี้มีคำตอบอะไรไหมฮะ
นี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเหมือนแบบเป็นเรื่องของ
ใครมีแบบหลักการทางวิทยาศาสตร์เรื่องนี้แบบมาให้ข้อมูลกันหน่อย
ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็เผื่อพี่ทิเป้พอที่จะมีความรู้ทางด้านนี้
แต่ดูไม่ใช่จะวิทยาศาสตร์สักเท่าไหร่แล้วล่ะ
ก็เหมาอย่างเดียวแหละครับเรื่องลี้ลับอย่างเดียวแหละผม

โอเคเดี๋ยวผมขอไปดูคลื่นดูลมก่อน
เพราะว่าตอนนี้โอ้โหมีลักลอบออกไปเยอะเลย
เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุอีกเดี๋ยวขอไปตรวจสอบก่อนแล้วกันนะครับ
ว่า เป็นยังไงกันบ้างเนี่ย ดีครับ คลื่นแรงเหลือเกิน โอ้โห